ขยับมาดูเหตุการณ์หนึ่งฮะคุณครูวัยเกษียณแกเนี่ยโดนหลอก
โดนหลอกบอกว่าถ้าอยากจะขายที่ดินที่ได้นะต้องเอาเงินไปฝังดิน
แล้วจากนั้นมาแกก็ลองฝังดินฮะฝังล้านแรกล้านสองล้านสาม
โดนหลอกชัดเจนแล้วคุณครูไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านก็แล้วกัน
คุณครูท่านนี้อยู่ในพื้นที่ของตำบลเกาะโพอำเภอปากพลีนครนายก
มีที่เนี่ยโอ้โหหลายสิบไร่ฮะมี ที่นามีรถเกี่ยวข้าวด้วย ค่ะ
ครูเล่าให้ฟังคนก่อเหตุคือกุ้งกุ้งวัยสามสิบห้าปีกุ้งนี่รุ่นลูกครูนะ
กุ้งเนี่ยเป็นคนอำเภอปากพีรู้จักกันดีตั้งแต่ปี
ห้าสาม ทำไมรู้จักอะเป็นเมียของคนขับรถเกี่ยวข้าวที่บ้าน
ดังนั้นรู้จักกันดีคุ้นเคยเข้านอกออกในคนในบ้านได้
แต่กุ้งไปเจอแม่ชีอ้างว่านะ กุ้งอ้างว่าไปเจอแม่ชีชื่อว่าแม่ชีมาลี
แล้วเขาแม่นมากแม่นคือดูดวงแม่น ดังตาเห็นอืม
สะดอกคลุ้งสะดอกเคราะห์ได้หมดละเอียดเลยฮะ
แล้วครูจบมาแล้วเขาเรียกว่าจบแล้วเขาเรียกเกษียณมาแล้ว
เกษียณอายุราชการมาแล้วก็ไม่ได้มีงานเงินเดือนเป็นหลักเป็นแหล่ง
คราวนี้เนี่ยก็มีเงินเก็บ มีเงินเก็บอยากจะให้เงินงอกเงย
กุ้งก็เลยถามบอกว่างั้นซื้อที่ซื้อที่แล้วจะเอาที่เนี่ยไปขายเพื่อนของกุ้งอีกที
หลอกคุณครูแบบนี้ครูก็ยอมซื้อฮะซื้อมาซื้อไปมันขายไม่ได้
พอขายไม่ได้เลยกุ้งบอกงั้นเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าแม่มาลีให้
ชีมาลีคุยกับแม่ชีมาลีคุยมาคุยไปแม่ชีมาลีบอกวิธีการง่าย
อยากซื้อที่ขายคล่องต้องเอาเงินใส่ถุง และเอาไปฝังดิน เชื่อ โอ้

ใช่เอาเงินฝังมันเหมือนเป็นเกณฑ์การแก้เคล็ดเอาเงินไปฝังดิน
คราวนี้ก็ฝังร้านแรกแม่ชีก็มาบอกอีกฝังอีกฝังอีกฝังอีก
จะได้ขายที่ขายทางได้ครูท่านเชื่อครูท่านเชื่อแล้วก็ฝังฝังฝัง
จนกระทั่งไม่มีตังค์ใช้ฝังจนไม่มีตังค์ใช้ก็เลยพยายามจะติดต่อหาแม่ชีมาลี
แม่ชีมาลีบอกว่าอ๋อไม่มีปัญหาไม่มีตังค์ใช้ให้ขุดเอาขุดเงินขึ้นมา
แต่ครูจะขุดเองไม่ได้ต้องรอกุ้งเป็นคนขุด อ้าว
ครูคุณครูท่านก็เลยโทรไปหากุ้งโทรไปโทรมากุ้งก็รับปากแต่ไม่มา
รับปากจะไม่มารับปากจะไม่มาสุดท้ายแล้วกุ้งไม่ยอมมากุ้งไม่ยอมมา
ครูเลยเข้าใจว่าเพิ่งเข้าใจนะฮะครูเข้าใจว่างานนี้น่าจะโดนกุ้งหลอกแล้ว
แต่ไม่ต้องห่วงเงินอยู่ตรงนี้ไง เดี๋ยวขุดเองแต่ก่อนจะขุดเองไปแจ้งความกับตำรวจ ขุดดูสิ
ตำรวจก็เลยส่งสายตรวจมาร่วมขุดกับคุณครู ครั้งนี้ด้วย หลัง จากขุดขึ้นมาเห็นไหมครับเจอไหมคะ
อุ่นใจ เงินยังอยู่เป็นถุงถุงเลยแต่พอเปิดถุงออกมาอ้าวตายแล้ววะ เจอไหมอะ
มันมีแต่กาบมะพร้าวมันมีแต่เศษขยะมันมีแต่เศษก้อนหินแล้วเงินที่ใส่ไปอะกะว่าจะฟินขายที่ดินร่ำรวย
เงินล้านสองล้านสามล้านสิบล้านสามสิบสามล้าน อันตรธานหายเกลี้ยงเลยโอ้โหตั้งสามสิบสามล้าน
คราวนี้ครูงานงอกเลยฮะไม่รู้จะทำยังไงหลังจากที่ครูมารู้เรื่องว่าโดนหลอกไปแล้ว
ชาวบ้านย่านนี้ซึ่งอยู่ใกล้ด้วยอยู่ไกลด้วยก็เลยออกมาบอกเหมือนกันว่าเฮ้ยโดนเหมือนกัน
กุ้งหลอกแบบนี้เหมือนกันแล้วเงินหายแต่ไม่ได้หายมากเท่าคุณครูในสามสิบกว่าล้าน
ชาวบ้านก็โดนแบบนี้เหมือนกันนะครับก็เลยสันนิษฐานว่าตกลงแล้วแม่ชีมาลีมีตัวตนหรือเปล่า
ตรวจสอบมาตรวจสอบไปประหนึ่งว่า มันเหมือนเสียงกุ้ง กุ้งดัดเสียง
กุ้งดัดเสียง แต่ทุกคนเคยคุยกับแม่ชีนะแต่เหมือนกุ้งดัดเสียงอะ
ตอนนี้มีบัตรประชาชนของกุ้งตำรวจเบื้องต้นก็จะมีการตรวจสอบว่าตกลงแล้ว
คุณกุ้งเกี่ยวข้องกับงานนี้หรือเปล่าเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงหรือไม่
ถ้าไม่เกี่ยวข้องต้องแสดงตัวออกมาเพื่อสู้คดี
เพราะกลายเป็นว่าเรื่องนี้มีผู้เสียหายเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณครูที่เกษียณอายุราชการออกมาพักหนึ่งแล้ว

อันนี้ตามรายงานบอกอย่างนั้น นะครับ เออ
ซึ่งคุณกุ้งถ้าหากใช่หน้าคุณแต่ไม่เกี่ยวข้อง

เอาเงินไปฝังดินแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะนะ